นายนิรัติพงศิษฐิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ลงพื้นที่ที่ชุมชนหัวฝ่าย

ในตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในขณะนี้
สุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดกับผู้ที่อยู่ในชุมชน
และผู้ที่มีประวัติผัวพันกับยาเสพติดมาก่อนด้วย
หลังจากที่ทางตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ได้มีการจัดโครงการชุมชนยั่งยืน
เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดร่วมกันแบบครบวงจร
และหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติด
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เผยว่า
การบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานในการลงพื้นที่เป้าหมาย

และให้ความรู้กับชุมชนเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด
และบอกวิธีการป้องกันรวมไปถึงสร้างความมั่นใจ
ว่าทางเจ้าหน้าที่มีการดูแลป้องปรามเอาจริงเอาจัง
กับการปราบปรามและกวาดล้างยาเสพติด